ฉะเชิงเซาค่ะพาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์
เขาบอกเป็นภาพจากกล้องหน้ารถบันทึกภาพไว้ได้
ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่รถตู้กับรถเก๋ง
ขับปาดกันไปปาดกันมาสุดท้ายรถตู้ไปอยู่ด้านหน้า
แล้วก็พยายามที่จะเบรกแรงให้รถเก๋งชนท้าย
แล้วก็กันไม่ให้ไปไหนอย่างนี้แหละกลางถนนอย่างนี้เลย
ขวางไว้แบบนี้เลยเรียกว่ากวน

กวนกันมาบนท้องถนนนะคะภาพนี้ขออภัยนะครับ
ไม่ใช่ภาพกล้องหน้ารถแต่เป็นภาพที่ผู้สื่อข่าวเขาบันทึกไว้ได้เองเลย

นอกจากปาดแล้วก็เบรกกระทันหัน

ให้ทำพยายามให้รถเก๋งสีขาวเนี่ย
ชนท้ายและรถเก๋งสีขาวคันนี้
มีพ่อแม่ลูกนั่งอยู่ด้วยกันด้วยนะ
มากันสามคนนะเห็นเด็กไหมคะ

รถตู้เป็นรถส่งพนักงาน
แล้วก็มีปัญหากันมาตลอดทางผู้สื่อข่าวก็เลยตามไปตาม
ไปดูซิว่าเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงนะคะ
สุดท้ายแล้วตำรวจสกัดจับทั้งสองคันเลย จับ

พอลงมาคุยกันมีการโต้เถียงกันเล็กน้อย
ก็คือทางด้านตำรวจก็พูดคุยกัน
รถตู้ยอมขอโทษคนขับรถเก๋ง
แต่คนขับรถเก๋งบอกไม่รับคำขอโทษ
ต่อว่าอีกทีนึงซ้ำไปอีก
แล้วก็ขึ้นรถขับหนีไปเลย
ตำรวจได้ตักเตือนคนขับรถตู้เพราะเหลืออยู่คนเดียวไง

ตักเตือนคนขับรถตู้ในกรณีดังกล่าว
แต่ว่าทีนี้เราไปลองฟังคู่กรณี
เขาพูดคุยกันในช่วงการโต้เถียงกันหน่อยค่ะ ถ้าผมผิดผมขอโทษก็จบ แล้วขอโทษเวลาเราผิดอะ มาเบรกกูชนตูดอะ อะถ้าปาดหน้าก็ยอมนิดดิ มีน้ำใจขับรถบนถนนอย่างที่พี่เขาว่าใช่ป่ะ เออ ไม่ได้ปาด นี่เบรกให้ชนตูดสามรอบสี่รอบ จะไม่จบอีกแล้ว
เป็นตำรวจก็ปวดหัวเหมือนกัน
ฟังใครดีหูซ้ายฟังอีกคนหูขวาฟังอีกคน
แต่ตำรวจก็พยายามไกล่เกลี่ยนะให้จบลงได้ด้วยดี

ไม่จากกันจากกันแต่มีเรื่องคาใจมันยังไม่ลงตัว
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็นี่แหละค่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไม่มีใครได้รับบาดเจ็บใดนะคะ
บริเวณด้านหน้าวัดกลางบางปะกง
บันทึกภาพเหตุการณ์นี้ไว้ได้ก็คือรถเก๋งสีขาวเนี่ย
คนขับชื่อนางสาวนัฐกาลอ่ำศรีเพชรขับออกมาจากซอย
แล้วก็ทะลุผ่านเข้าไปเลยนะคะ
ระหว่างที่เกิดเหตุแบบนี้เพราะว่าระหว่างที่เข้าเกียร์

พอกระตุกตัวเองก็ตกใจสิคะ
เหยียบเบรกดันไปเหยียบคันเร่งรถก็เลยพุ่งไปนะคะ
นางสาวธีรพรปิติวงที่จอดรถจักรยานยนต์
รอเลี้ยวอยู่ในซอยกลางถนนพร้อมรถจักรยานยนต์คันอื่น
อีกสี่คันถูกชนแบบนี้
นี่บาดเจ็บแต่เมื่อกี้ยังยิ้มได้อยู่เลย
นอกจากนี้ก็พุ่งเข้าไปในร้านขายของข้างทางด้วย
ซึ่งหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบนำตัวผู้บาดเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลตำรวจได้ติดตามตัวคนขับรถ
ที่เปิดประตูวิ่งหลบหนีไปด้วยความตกใจมาดำเนินคดี
ตกใจทั้งตอนเหยียบคันเร่ง
แล้วพอเกิดเหตุแล้วก็ตกใจเปิดประตูวิ่งหนีไปอีก
ระวังดีนะครับเรื่องของการเหยียบเกียร์เหยียบเบรกเลยนะฮะ